เมื่อวานนี้เรามีเวทีดีเบตโซเชียลครั้งที่สามแล้ว

เมื่อวานนี้เป็นเรื่องของปัญหาปากท้อง

เราเชิญมาเจ็ดพักเมื่อวานตอบรับมาห้าพัก

เลยไปถึงเรื่องของกัญชาเสรีมีบางพักเขาหนุนมากอยากให้เกิด
ไปฟังพร้อมกันว่าเขามีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างครับ
เราบอกว่าในบัตรคนจนบัตรใบนี้เนี่ยใส่เข้าไปหลายเรื่อง
พลเอกประยุทธ์ใส่เข้าไปเรื่องของเงินต่อเดือน
เราไปซื้อที่ร้านทงฟ้าประชารัฐเขาใส่เรื่องค่าไฟใส่เรื่องค่าน้ำ
ประชาธิปัตย์บอกว่าไม่ต้องใส่ยิบย่อยแบบนั้นบัตรยังอยู่
เราเรียกว่าบัตรผู้ยากไร้แต่ในขณะที่ยังอยู่
เราใส่เข้าไปเป็นเงินสดแปดร้อยบาททำไมใส่ไปแปดร้อย
เราคิดว่าแปดร้อยเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเลขที่พอมีงบประมาณ
ดูแลได้บ้างในขณะที่ใส่เข้าไปแปดร้อย
พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ไปกดเอาเงินสดมาได้
เขาจะไปซื้อปลาเขาจะไปซื้อปลาร้าเขาจะไปซื้ออาหาร
จะไปซื้อเห็ดจะไปซื้อหน่อไม้ในหมู่บ้านซื้อได้
ถ้าซื้อได้นั่นคือเงินที่มันจะไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
ถ้าหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจแปลว่าเศรษฐกิจรากหญ้าเศรษฐกิจ
ฐานรากของพี่น้องประชาชนมันจะเดินต่อไปได้

ผมกลับเรียนนี้ครับว่าวันนี้ที่รัฐบาลทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ใช้เงินไปเท่าไหร่ภายในสิบสองเดือนยังไม่ครบนะฮะ
แสนสองพันหกร้อย ล้านบาท ปีเดียวนะฮะ หนึ่งแสนสองพันหกร้อย ล้านบาท
ผมเอาเงินก้อนนี้มาสร้างโรงพยาบาลได้แสนเตียง
แสนสองพันหกร้อย ล้านท่านใช้ไป
แล้วเมื่อกี้พักประชาธิปัตย์บอกจะเพิ่มเงินอีกนะฮะ
ถ้ากับว่าท่านต้องใช้เงินมากกว่าแสนสองสองพันล้านบาท

ถ้ากลุ่มคนเหล่านี้นะครับเป็นผู้ที่มี ความยากจนจริงตามที่ ได้มีการดำเนินการกันเนี่ย
ในระยะสั้นก็คงต้องช่วยเหลือเข้าไปก่อน
เมื่อเข้มแข็งขึ้นเนี่ยนะครับในเรื่องบัตรคนจนเนี่ยมันก็มีคนที่ไม่จนก็มีนะ
แต่คนที่จนก็เยอะแต่ถ้าเราไม่ช่วยเขาเนี่ยนะ
ขณะนี้ก็เป็นที่พอใจของประชาชนจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะ

เรื่องกัญชาเนี่ยผมขออนุญาตยกชาติให้ดู
มี สามสิบสี่ ประเทศในโลกนี้นะครับ สามสิบสี่ ประเทศในโลกนี้ที่ปลดล็อกกัญชา

ที่เสรีที่สุดเลยก็คือมีสามประเทศ

นี่เนี่ยทั้งใช้เพื่อสันทนาการนะครับ
ใช้เพื่อปรุงอาหารใช้อะไรได้หมดเลย
ไอ้นี่คือสิ่งที่พักภูมิใจไทยกำลังอยากจะทำ
ซึ่งเอาตัวแบบมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาคือ

ให้กับประชาชนในมลรัฐแคลิฟอร์เนีย

แล้วก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชน
แต่มีข้อจำกัดกฎหมายนะครับควบคุม

เพื่อประโยชน์ทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขเนี่ย
ชัดเจนนะครับว่าเป็นเรื่องที่ควรเดินหน้า
สำหรับการที่จะเปิดเสรี
ในขั้นที่กว้างขึ้นเนี่ย

เราน่าจะต้องดูกันให้รอบครอบสักนิดหนึ่งนะครับ
จริงอยู่ตามข้อมูลเนี่ยมีประเทศที่มีการดำเนินการหลายประเทศ
แต่ว่ามีประเทศซึ่งยังไม่ดำเนินการจำนวนมากกว่า
แต่จำนวนรัฐในสหรัฐที่ยังไม่ได้ดำเนินการ
ก็มีจำนวนรัฐที่มากกว่า ดังนั้น อันนี้ก็บ่งบอกในเรื่องของ
การที่จะต้องก้าวย่างอย่างระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าถ้าเราก้าวเร็วไปการจะถอยหลังออกมาเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก
ดังนั้น ในแง่ของการแก้ไขปัญหาปากท้องด้วยวิธีอื่น นะครับ
ยังเป็นเรื่องซึ่งทำได้โดยไม่มีข้อสงสัย
ในโลกเนี่ยผมคิดว่ามีหลายประเทศไปไกลมากแล้วนะครับ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยทุกวันนี้
มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเนี่ย ไม่กล้า ครับ หลายเรื่องเราไม่กล้า
แล้วสุดท้ายเราต้องเป็นคนเป็นคนที่คอยที่จะรับภาระ
อย่างที่ที่ที่เรียนวันนี้นะครับว่าเราบอกว่ากฎหมายที่ออกเนี่ย
ผมก็ตั้งคำถามนะครับว่ากฎหมายออกมาเนี่ยบอกว่าแปรรูปทางการแพทย์ได้ นะครับ ค่ะ
ทำเชิงพาณิชย์ได้แต่บอกว่าพอพี่น้องประชาชน

แล้วรัฐก็มาเป็นตัวกลางแต่สิ่งเหล่านี้พอบอกว่าพี่น้องประชาชนจะปลูก
บอกว่าโอ้โหคุณทำไม่ได้คุณผิดกฎหมายแต่บอกถ้าในทุนถูก
กฎหมายบ้านเมืองนี้มันตอบโจทย์อะไร
ถ้าเลือกเราเราพร้อมเป็นแกนนำแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นแกนนำ

มีประเด็นนิดเดียว ที่แคนาดาก็เสรีนะครับครับ
อุรุกวัยก็เสรี แล้วก็ที่เม็กซิโกก็เสรี
ถามว่าในขณะที่เขามีเสรีเรื่องกัญชาเนี่ย
พืชตัวนี้เป็นพืชสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจในสามประเทศนี้ดีหรือเปล่า

ที่แคนาดาเขาก็ไม่ได้ยืนหลักเรื่องกัญชาเป็นหลัก

ในขณะเดียวกันที่อุลุกวัยก็ดีที่เม็กซิโกก็ดี
ในขณะที่มีเสรีปัญหาสังคมของทั้งสองประเทศนี่ก็มากนะครับครับ

ผมเชื่อว่ามันจะมองเห็นภาพบางภาพ อ่าก็เป็นตัดมาบางช่วงบางตอนของเมื่อวานนี้สำหรับเวทีดีเบตในตอนที่ สาม ในช่องทางโซเชียลส่วนพุธหน้าเป็นเรื่องของสวยหล่อเนี่ยช่วยได้หรือเปล่า คุณมาแค่หน้าตาหรือเปล่า แล้วคุณวิสัยทัศน์เป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าอ่าพุธหน้าติดตามกันหกโมงเย็นเหมือนเดิมค่ะอืม